ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนวานนี้เนี่ยมีเหตุเพลิงไหม้
ทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งที่เชียงใหม่นะฮะคือบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเนี่ย
เขารักแมวมากนะครับเลี้ยงแมวเอาไว้สิบตัวอืม
คือเพลิงเนี่ยมันลุกไหม้อย่างหนักเจ้าของเจ้าของเนี่ยออกมาได้
แต่ว่าแมวเนี่ยช่วยออกมาหมดค่ะนะเข้าไปข้างในเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยช่วยแมวออกมาได้เจ็ดตัวนะฮะ
สามตัวเนี่ยมันตายในกองเพลิงแล้วแต่เจ็ดตัวที่ออกมาสะบักสะบอมนะฮะ
อืมต้องรีบพาไปโรงพยาบาลสัตว์นะครับระหว่างทางต้องปั๊มหัวใจแมวไปด้วย
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่พยายามช่วยเหลือกันนะครับ
มาเลยลูก

เดี๋ยวตัวนี้
กู้ภัยสามคน
วเจ็ดตัว ช่วยกันไล่
ปั๊มใหญ่เลยฮะสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ เนี่ยลูกแมวช่วยออกมาได้เจ็ดตัวนะครับ
กำลังรีบพาไปส่งโรงพยาบาลสัตว์เล็ก ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
สุดท้ายก็พาไปถึงโรงพยาบาลนี่ฮะ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของบ้านอยู่ที่หมู่บ้านอมรนิเวศที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ทาวน์เฮาส์สองชั้นแจ้งเหตุไฟไหม้
นี่ตอนที่เอาแมวออกมาใหม่ใหม่บางตัวไฟคลอกหมดแล้ว ใช่ค่ะโอ้ย
ต้องปั๊มหัวใจกันตรงนี้ก็มีนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่ามีเสียงคล้ายระเบิดดังจากหน้าบ้านก่อน
แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้ก็วิ่งหนีตายคว้าอะไรได้คว้าก่อนนะ
แต่ในบ้านมีแมวสิบตัวพยายามจะเข้าไปช่วยแล้ว
แต่ไฟมันลุกลามเร็วมากไม่ไหวจริง
พอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเนี่ย

แมวเนี่ยเจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งเข้าไปช่วยมาได้เจ็ดตัว

ล่าสุดเราสอบถามไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเจ้าของบ้านเขามีสิบตัวใช่ไหม
ตายในกองไฟเนี่ยสามตัวเหลือเจ็ด
พาไปส่งโรงพยาบาลพยายามช่วยปั๊มหัวใจกันไปด้วย
หัวหน้าทีมกู้ภัยที่เราสอบถามไปแล้วเข้าไปช่วยด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่าเจ็ดตัวเนี่ยทางโรงพยาบาลสัตว์เล็กของคณะสัตวแพทย์ของมอเชียงใหม่ ช่วยไว้ได้สี่
ตายไปสาม เท่ากับว่ารวมแล้วตายไปหก
รอดชีวิตสี่ตัวนะครับ
ไปถึงก็มีอาคารยังมีเพลิงลุกไหม้ครับ
แล้วก็บางตัวมีชีพจรอยู่ครับ เราก็เลยทำการปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสัตว์ของมชครับ
หลังจากที่เราได้ช่วยลูกแมวมานี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคิดยังไงถึงได้ช่วย
รู้สึกดีครับเพราะว่าหนึ่งชีวิตก็มีค่าครับเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว